เพื่อขอติดตามความคืบหน้าของคดีนี้
คดีของนายเปรมชัยกับพวกรวมทั้งขอบคุณตำรวจที่สามารถดำเนินคดีกับนายเปรมชัยกนสูตรและพวกรวมสี่คนเรื่องการล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตกนะครับ
ได้อย่างรวดเร็วนะครับนายศาสินบอกว่าวันนี้แม้จะยังไม่เห็นสำนวนคดี
แต่ก็มั่นใจในการทำคดีของตำรวจมากยิ่งขึ้นก็เลยเป็นตัวแทนของประชาชนทั้งหมด
โดยเฉพาะประชาชนที่ติดแฮชแท็กเสือดำไม่ตายฟรีกว่าหนึ่งแสนรายชื่อ
เพื่อขอบคุณที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้องทุกคน
ทำสำนวนอย่างรวดเร็วมีความครบถ้วนจากเดิมที่กำหนดส่งสำนวน ยี่สิบสาม มีนาคม
แต่สามารถส่งสำนวนให้อายการเร็วกว่ากำหนดถึงสิบวัน
ทำให้ทราบว่าตำรวจได้ให้ความมั่นใจกับประชาชนในการช่วยกันปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ
ส่วนพนธรรมเอกสุธิวาราท่านก็ได้ชี้แจงเกี่ยวกับข้อสงสัยว่า
ศรีวรานะครับท่านก็ได้ชี้แจงเกี่ยวกับข้อสงสัยว่าถ้าเกิดว่า
นายเปรมชัย ไม่ได้เป็นคนชำแหละเสือดำเนี่ยจะหลุดพ้นจากข้อกล่าวหาต่างที่ถูกแจ้งไปไหม
เก้าข้อหาที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการล่าสัตว์ป่าเนี่ยนะครับ
ศิวราบอกว่าการเข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าก็ถือว่าเป็นการเข้าไปด้วยกัน
มีการแบ่งหน้าที่กันทำแล้วก็มีความชัดเจนในการใช้อาวุธปืนใช้รถยนต์ แล้วก็มีดกับเขียงที่ใช้ในการชำแหละ
ซึ่งทั้งหมดเป็นของนายเปรมชัยจึงมั่นใจว่ายังไงนายเปรมชัยก็ไม่หลุดจากการถูกดำเนินคดีเรื่องล่าสัตว์ป่า
และสามารถพิสูจน์ความจริงเอาผิดได้อย่างแน่นอน
คุณเปรมชัยอาจจะไม่ได้ไปไปลอกหนังเสือหรือว่าชำแหละหรือว่าทำครัวเพราะว่าเป็นหัวหน้าคณะ
ชัยนะฮะ รถที่ใช้ภานะเข้าไปก็ชื่อคุณเปรมชัยนะฮะ
เอามาจากบ้านคุณเปรมชัยนะฮะยกเว้นมีดเหน็บซึ่งมาจากบ้านคุณธานี
นะฮะมันเป็นลักษณะแบ่งหน้าที่กันทำ
นะฮะตามกฎหมาย นะครับแล้วไม่
ไม่ไม่มีปัญหาครับพิสูจน์ความผิดได้แน่ชัดเจนแน่นอน
คุณเปรมชัยเป็นคนเหนียวไกลปืน
ไม่จำเป็นฮะไม่จำเป็นฮะ